คุณผู้ชมคะมาดูกันหน่อยภาวะกันทั้งสี่แยกแม่สอดเลยค่ะ
คือคนงานพม่าเขานั่งซ้อนท้ายกระบะส่งสินค้ามา

มันมีอาการที่มันพิสูจน์ไม่ได้
เหมือนผีสิงเหมือนผีเข้ากระโดดมา
จนหัวเนี่ยมงกับถนนแต่ผีก็ยังไม่ออกนะ
ดิ้นอยู่พูดไม่ได้สับแล้วเนี่ยค่ะ
ต้องใช้แรงเจ้าหน้าที่หกคนถึงจะรวบตัวได้
ขนาดเขาบาดเจ็บขนาดนั้นนะ
ดูสินี่คือพูดไม่เป็นภาษา
เพราะว่าเพื่อนแรงงานพม่าด้วยกันบอกว่ายังฟังไม่ออกเลยว่าพูดอะไร
นี่ค่ะตำรวจสภแม่สอดจังหวัดตากก็ได้รับแจ้งนะ
บอกว่ามีคนตกจากรถได้รับบาดเจ็บ
จุดตรงนี้คือสี่แยกเจ้าสัวที่ถนนพัฒนาการนครแม่สอด
แล้วตอนไปถึงที่เกิดเหตุคุณผู้ชม
กู้ชีพกู้ภัยพิทักการช่วยกันจับผู้ชายคนนี้
กว่าจะจับมาไว้บนเปรย์ได้แบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
ครึ่งชั่วโมงนะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเตหน่าย
อายุยี่สิบหกปีเป็นชาวพม่าเขาไม่รู้ว่าคุ้มคลั่งอะไรอะค่ะ
ตะโกนเหมือนกับกรีดร้องแบบนี้ค่ะ
กู้ภัยใช้แรงคนหกคนนะช่วยกันเอาร่างขึ้นเปรย์
แล้วก็ต้องมัดต้องมัดแบบนี้เพื่อเอาส่งโรงพยาบาล
โอ้โหชาวบ้านชาวช่องเขาก็มองเขาก็ตกอกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น

รถคันที่เกิดเหตุคุณผู้ชมเป็นรถพลิกอัพ

ท้ายรถบรรทุกเนี่ยก็มีกล่องสินค้าเต็มไปหมดเลยนะคะ
โดยคนขับรถก็คือนายวัญชัยสุบันพงศ์อายุห้าสิบสองปี

ทีนี้จากการสอบถามเนี่ยถามเพื่อนคนงาน
ที่นั่งอยู่ด้านหลังด้วยกันเนี่ยเขานั่งมาตรงนี้ค่ะ
แล้วเพื่อนคนงานเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าผมกับเตหน่ายก็นั่งอยู่ที่ด้านหลัง

เพราะว่าตอนนั้นกำลังจะไปตลาดแม่สอด
แต่พอรถใกล้จะผ่านตรงสี่แยกไฟแดง
จู่เพื่อนผมเตหน่ายไม่รู้เป็นอะไร
เขามีอาการแปลกแล้วก็ตะโกนดังลั่น
คือแบบตาขวางแล้วก็กรีดร้อง
แล้วเหมือนจำใครไม่ได้จำเพื่อนไม่ได้ด้วยซ้ำ

เพื่อนบอกว่ามีอาการคล้ายกับคนถูกผีเข้าถูกผีสิงค่ะ
พอหลังจากนั้นกรีดร้องเสร็จแล้วก็กระโดดลงถนน
คือจนหัวมันไปหม่งถนน ก็ได้รับบาดเจ็บนี่แหละ ครับ
แต่เบื้องต้นตำรวจจะไปตรวจสอบต่อนะว่า

หรือว่ามีสารเสพติดอะไรอยู่ในร่างกายหรือเปล่า
จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อนะคะ นี่คุณผู้ชม